คือเป็นแผงของพ่อค้าอาหารทะเล

เอาปืนไปเจาะยิงคนขายแผงกุ้ง

คนกลางตลาดเสียชีวิตทั้งคู่
แถมยังมีคนเจ็บอีกสามคนด้วย

เป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลยอะค่ะเนี่ยเหตุการณ์คุณผู้ชมดู
เอื้อมเข้าไปเห็นไหมหน้าแผงเอื้อมเข้าไปแล้วจ่อยิงแบบนั้นนะคะ กล้องวงจรปิดจับภาพพฤติการเอาไว้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ
เป็นแผงขายกุ้งในตลาดเกษตรเทศบาลนครภูเก็ตคนก่อเหตุชื่อนายมณีนพหมีทอง
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นพ่อค้าแผงอาหารทะเลเอาปืนไปเจาะยิงนางต้อย
ปนานุรักษ์วัยห้าสิบเอ็ดปีจ่อยิงเข้าที่หัวเลยนะคะ
แล้วก็เจาะยิงนายสรายุทธถิ่นสถานเข้าที่หัวกับหลังบาดเจ็บสาหัส
มีคนเจ็บอีกสามรายที่โดนกระสุนตามร่างกายค่ะนายพรชัยลิมปนานุรักษ์วัยยี่สิบหกปี
นายเกรียงไกรลิมปนานุรักษ์วัยห้าสิบหกปีนางอาพรถิ่นสถานวัยห้าสิบสองปี
ทั้งหมดเป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลยนะคะนามสกุลเดียวกันด้วย
มีนาทีชีวิตที่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งทำ ซี พี อาร์ ให้กับนางต้อยและนายสรายุทธ
สองคนที่ถูกจ่อยิงเข้าศีรษะกับกลางหลังนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่หายใจรวยรินแล้ว
รีบทำ ซี พี อาร์ นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่เสียชีวิตทั้งคู่ค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสามรายตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
มีภาพจังหวะปั๊มหัวใจคนเจ็บด้วย
คือเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่มาเร็วที่สุดแล้วอะค่ะ นี่ค่ะ นาทีนี้เลยนะคะ
นางกาญจนาหมีทองภรรยาของนายมณีนบคนก่อเหตุนะคะ
ขับรถยนต์สีดำทะเบียนกอหนึ่งหกสามหนึ่งภูเก็ต
มารับสามีแล้วหลบหนีไป

มีหัวกระสุนปืนเก้ามมสองหัวตกอยู่ที่พื้น

ยืนฟังภรรยาของตัวเอง

เถียงกันเกี่ยวกับเรื่องแผงขายกุ้ง

คือทะเลาะกันเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วอยู่เหมือนพอฟังภรรยาตัวเองทะเลาะกับอีกแผงหนึ่ง
ไม่พอใจเหมือนโมโหแทนภรรยาค่ะ
นายมณีนบขับรถออกจากตลาด

ไม่ค่ะน่าจะกลับไปเอาปืน
เพราะขับรถกลับมาที่แผงแล้วเดินตรงเข้ามา

ครอบครัวเธอเนี่ยขายอาหารทะเลในตลาดมา

ที่ผ่านมาสองแผงก็เลยมีปากเสียงกัน

ก็เลยเหมือนทะเลาะกันมาตลอดค่ะ

จะก่อเหตุกันได้รุนแรงขนาดนี้ค่ะ คนที่ถูกยิงเขาขายอะไรพี่

ได้รับการติดต่อจากนายมณีนพคนเกาะเหตุ

กี่วันแล้วอะคะข้ามมาวันหนึ่งแล้วเนาะ

ยังไม่มาหาตำรวจตามที่นัดเอาไว้เลย

เดี๋ยวตำรวจยื่นหลักฐานต่อสารจังหวัดภูเก็ต
แล้วขอออกหมายจับเลยก็แล้วกัน

พอมีอาวุธปืนอยู่ในมือมันก็เลยจบแบบนี้